คนเป็นคุณแม่คนเนี่ยนะความสวยไม่พร่องเลย

เป็นไอเทมเกี่ยวกับแฟชั่นคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูสักหน่อยนะคะเปรี้ยวจี๊ดถึงใจไปเลยจ้ะ
ชมพู่อารยาหน่อยไหมล่ะเออนะคะ
คนแรกที่เรายกให้เป็นนัมเบอร์วันไปเลย

ตอนนี้คุณแม่กำลังตั้งท้องได้สี่เดือนแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่ไหวนะขออวดแบบแฟชั่นนิดนึงความแซ่บนิดนึง

ล่าสุดคุณผู้ชมมาพร้อมกับแฟชั่นแบบบลิงบลิง

รับรอง เชอรี่นะใส่ชุดนี้ไปอยู่กลางสี่แยก ยังไงคะ ยังไง
รถชนดิ ไม่ชนสิหลายคนต้องเบรกดูเพราะว่าดิฉันจะโดดเด่นมาก

ษนะแช่งเพื่อนเหรอไงหรือไงเนี่ย
หยอกดีเทลของชุดนี้สุดยอดจริงนะคะ
ส่วนเมคอัพของแม่นั้นโอ้โหไอไลเนอร์นี่ก็เป็น signature นะคะ
กรีดไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองแบบตึ๊บหนากรีดไปเลย

คือหางใหญ่เป็นดาวหางฮัลเล่คุณผู้ชม มันปั๊วมากจริงแฟชั่นเนี่ย
โอ้เราเก่ามากนะดาวหางฮัลเล่อะ
คนดูบันเทิงไทยรัฐก็เท่ากันนี่แหละ โอเค
รักทุกคนค่ะไปต่อดีกว่านะคะอุ้มลักษณะคุณผู้ชมค่ะ
แม่อุ้มลักษณะค่ะเอาไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องเผ็ดนิดนึงสิจ๊ะแหม
ปราดแรกที่เห็นเข้าไปบอกเลยว่าซูมแทบไม่ทัน
ดูเสื้อนะจ๊ะก็เป็นเสื้อคอเต่านี่แต่ซะหน่อยอะยังไงลงมาด้านล่างเห็นไหมจ๊ะ
ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปโอ้โหบอกเลยว่าหวาดเสียวอยู่นะ
สำหรับชุดนี้นะคะก็เป็นเสื้อไขว้กันแบบนี้โชว์ความเซ็กซี่ไปเลยจ้ะ
ถ้าใช้คำสมัยนี้คือต้องใช้คำว่าเซ็กซี่แบบตะโกน
นี่กลัวคุณผู้ชมทางบ้านหูแตกใช่ไหม

มีมีพี่โอพักจีราคนนี้น่ารัก

คว้าลึกสุดใจไปเลยแม่เออนะคะแล้วสีของชุดเนี่ยมันออกเหลืองทองนะคะ
รู้เลยว่าเป็นสะพ้ายร้านทอง นี่
กลับมาทวงบันลังรอบนี้ค่ะโอ้โหต้องยอมจริงคุณผู้ชมค่ะ
อยู่บ้านเนี่ยก็แต่งตัวได้แบบเฟียสแบบนี้เลย

แต่งนงแต่งหน้าเนี่ยเลิศมากเลยนะคะ
คุณแม่คนใหม่
คุณแม่คนใหม่คุณบีมาติกาคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ต้องนะเป็นน้องวุ้นเส้นนะคะคุณผู้ชม
สุดเลย น่ารักมากนะ

ดูสินะอันนี้ก็เป็นภาพที่แบบว่าเพื่อนสนิท

น้องเนี่ยชื่อน้องวินเซนต์นะคะ